ตั้งแต่ต้นปีในระยะเวลาเพียงแค่ สาม เดือนแรก
ก็เกิดอุบัติเหตุกับรถไฟไปแล้วถึง สิบ ครั้ง

อย่างวันนี้วันเดียวก็เกิดขึ้นถึงสองครั้งในเวลาไล่เลี่ยกัน
มีทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
โดยอุบัติเหตุที่ผ่านมารวมถึงสองครั้งล่าสุด
จุดเกิดเหตุส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุดตัดทางรถไฟ
ในเรื่องนี้นะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยชี้ว่า
สาเหตุส่วนใหญ่นั้นเกิดจากความประมาทของผู้ร่วมทาง
เพื่อป้องกันและแก้ปัญหาให้เด็ดขาดขึ้น
ก็จะใช้วิธีฟ้องร้องคู่กรณีที่ชนรถไฟทั้งหมด
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
รถไฟท้องถิ่นขบวน สี่สี่เจ็ด สุราษฎร์ธานี สุไหงโกลก
อยู่ในสภาพพลิกคว่ำตกจากราง
ได้รับความเสียหายค่อนข้างมาก
หลังถูกรถขนขยะของเทศบาลนครสุราธานี
วิ่งฝ่าเครื่องกั้นเข้ามาชนรถพ่วงตอนท้ายขบวน
ในช่วงเช้าตรู่ของวันนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคน
และมีพนักงานรถไฟกับผู้โดยสารบาดเจ็บ แปด คน
โดยผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย
ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ประเมินว่ามีความเสียหายมากกว่า สิบ ล้านบาท
คงใช้เวลาประมาณสักวันสองวันน่าจะเรียบร้อย ก็
คงไม่น่าจะเกินวันวันพฤหัสนี้
ก็น่าจะเรียบร้อยในเรื่องของการเดินรถได้ตามปกติ

ก็คงต้องไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า

อยู่แล้วนะครับว่า บาดเจ็บเนี่ยเบิกได้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่

ก็คงต้องพิจารณาควบคู่กันไป
ขณะที่ช่วงบ่ายของวันเดียวกัน

นครราชศรีมาอุบลราชธานี
ต้องจอดนิ่งสนิทบริเวณจุดตัดทางรถไฟบ้านโคกมะเมียน
ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์
หลังประสานงากับรถกระบะที่บรรทุกไก่มาเต็มคันรถ

การรถไฟยอมรับว่าจุดนี้เป็นทางผ่าน
ที่กำลังสร้างเครื่องกั้นถนนอัตโนมัติ
มีป้ายแจ้งเตือนแต่ยังไม่เปิดทำการ
และมีเครื่องหมายการจราจรครบถ้วน
อุบัติเหตุที่เกิดห่างกันเพียงไม่กี่ชั่วโมงในวันเดียว
ผู้ว่าการรถไฟชี้ว่าเกิดจากการไม่เคารพกฎจราจรอย่างเคร่งครัด

ที่มีเครื่องกั้นพร้อมทำงาน
มีสัญญาณเตือนและมีป้ายเตือนครบถ้วนแล้ว

ซึ่งการรถไฟกำลังอยู่ในช่วงสำรวจความเสียหาย
เพื่อเตรียมเรื่องฟ้องร้องกับเทศบาล
ขณะที่เหตุรถทัวร์ท่องเที่ยวชนกับรถไฟที่วัดงิ้วราย
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
การรถไฟก็เตรียมดำเนินคดีกับเจ้าของรถทัวร์ด้วยเช่นกัน
เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหา
เนื่องจากพบว่าอุบัติเหตุทางรถไฟในประเทศไทย

โดยอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดบริเวณจุดตัดรถไฟมากที่สุด
และสาเหตุมาจากผู้ขับขี่ยานยนต์ประมาท
รวมถึงขาดวินัยจราจร